สบายของไทย
กลับมาครับในช่วงสุดท้ายนะครับของ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โตเล็กเอ็กซ์ต้า

วันนี้ลองไปดูบรรยากาศ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่เป็นสโมสรใหญ่ที่รักไข้กลมเกลียวกันมาก
วันนี้ทีมงานของเรามีการเปลี่ยนแปลงกฎิกาสักเล็กน้อยกับเรื่องของเกม

ส่วนใครแรงหมดแพ้หน้าหมองเราก็เตรียมของมาเสริมหล่อให้ด้วยล่ะครับ
มาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นการพบกันของบรรหาร
ปะทะหนุ่มหน้าคมวัชละไลศรี
เอามากองเชียร์พร้อมผู้เล่นพร้อม
เอ้าโค้ดอย่าหลอกกันสิครับ
มาเริ่มกันเลยล่ะครับเขียวดึงอ่าชมพูดึงอ่าเขียวชมพูเออเขียวชมพู

ไม่มีใครยอมใครจริงจังกันสุดฤทธิ์
และในที่สุดชมพูวินเนอร์

โอ้โหสีเขียวก็คึกคักน่าดูเลยล่ะครับ
แต่กองเชียร์เนี่ยคึกคักกว่าไปอีก
เอ้าได้ที่แล้วเริ่ม
คู่นี้เขาจะไปชักเกยอร์ชิงแชมป์กันหรือไง
ระหว่างพักขพลกับนัทธพล
เอ้าเด็กพวกนี้แรงดีกันจริง
รูดซ้ายรูดขวารูดหน้าเอ้ยจุ้ย
โอ้โหชมพู่ดึงได้เยอะกว่า
สีเขียวก็แพ้สิครับงานเนี่ย
ชมพูขึ้นนำสองต่อศูนย์
รอบที่สามกีรติโคจรมาพบกับอัธพล รอบนี้ครับสีเขียวแพ้ไป
ได้แล้วเชียวถ้าแพ้ชมพู่ถือว่าชนะไปทันที
ในห้าเกมเอาล่ะมาลุ้นกันไปพร้อมกันเลย

กีรติคลังช้างก็ดึงปุ๊บ

สีเขียวโอ้โหสีเขียวร่วงไปเรียบร้อยแล้วครับ
ขนาดเพื่อนช่วยอยู่ข้างหลังก็ยังไม่รอดเลย
จบเกมสีชมพูชนะใสไปสามแต้มรวด
กฎก็ต้องเป็นกฎครับแพ้มาก็หน้าซีดหน้าเสียวกันเลยทีเดียว
เพื่อนช่วยเสริมรอให้คนแพ้หน่อยนะครับ
โอ้โหได้ที่ทีมสีชมพูกันใหญ่เลยนะครับ
พี่เลิศก็ทีมสีชมพูกับเขาด้วยละเนี่ยโอ้โหไม่รู้เลยนะเนี่ย
จัดเต็มรุมทิ้งรุมขว้างเอ้ยรุมเขียนคิ้วหกมิติก็มา
แม่เสริมจมูกก็มีโอ้โห เอาให้คุ้มเลยครับเครื่องสำอางเรามีเพียบ
โอ้โหหมายก็อดนี่มันรายการอาชญากรรมหรือเปล่าครับเนี่ย
ยังครับยังไม่หมดความสนุกยังไม่จบกฎหมู่ย่อมเหนือกฎอื่น
บรรหารไม่เหลือโดนล็อกกันไปเต็ม
เลอะเทอะเละเทะไปตามๆกันครับงานเนี้ย

ก่อนที่พี่ขอให้มาเล่นเกมก็ไม่พูดไม่บอก
ลองเตยต้องอดทนซ้อมไม่จบหลบไม่ได้นะ
คนที่เละที่สุดก็จะเป็นคนที่ เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ

พอกันเรายังมี อีกสามสัปดาห์ที่จะได้ไปเยี่ยมเยือนสโมสรต่างนะครับ
เตรียมตัวไว้เลยหลายสโมสรที่เรายังไม่ได้ไปเราไปแน่นะครับ
เพื่อให้ได้เห็นความรักไข้กลมเกลียวกัน
ในวันนี้เกมแรกที่ผมย้ำตั้งแต่ต้นรายการว่าเราต้องเจอกับทีมชาติอังกฤษ
เริ่มต้นจากวันนี้ก่อนเลยนะครับก็จะมีแข่งขันกันสองคู่
คู่แรกนะครับบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีมาเลเซียจะพบกับทางอูสเบกิสถานนะครับ
ส่วนคู่สองครับห้ามพลาดเลยครับที่ผมเน้นย้ำตั้งแต่ต้นรายการไปแล้วนะครับ

คู่นี้ติดตามได้นะครับทางหน้าจอไทยรัฐตั้งแต่ช่วงเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ

นัดที่สองครับวันอาทิตย์เตะต่อเนื่องเลยนะครับยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
พลาดไม่ได้เลยนะครับในเวลาสี่โมงสิบห้านาที
ก็เข้าสัญญาณเวลาเดิมนะครับสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
จากนั้นครับพักการแข่งขันหนึ่งวันนะครับ
ที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับคู่แรกของวันจะเป็นอังกฤษเจอกับมาเลเซีย
เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าแล้วก็คู่สองครับติดตามได้
ทีมชาติไทยพบกับอูสเบกิสถานนะครับเริ่มเข้าสัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐในเวลา
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปทุกโปรแกรมที่แข่งขันนะครับ
ซื้อบัตรเข้าชมกันได้นะครับบัตรราคาห้าสิบบาททุกที่นั่งครับ
นั่นแหละครับก็คือโปรแกรมนะครับที่เราอยากจะเน้นย้ำว่าให้ติดตาม
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับเราเจออังกฤษเกมแรกนะครับ
เปลี่ยนช่องไปไหนเลยให้กำลังใจนะนักกีฬาไทยกัน
เพราะว่ารายการนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ดังนั้นรายการสำคัญแบบนี้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีห้ามพลาด
และทั้งหมดครับก็คือไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โตเล็กเอ็กซ์ต้านะครับ
ในวันเสาร์นี้เราเน้นโปรแกรมทีมชาติเป็นสำคัญแต่ว่าหลังจากนี้ครับ
วันเสาร์ต่อไปนะครับจะกลับมาติดตามความเข้มข้นของ
เราจะนำมาตีแผ่ให้ได้ติดตามกันเน้นย้ำทุกวันเสาร์
บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับอยู่ด้วยกันหลังจากนี้อีกสามอาทิตย์